เพราะว่าเหมือน เอ่อ เราก็มีโอกาสได้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเราแล้วนะครับ
แล้วก็อยากจะให้ทุกๆคนนะครับที่ยังแบบอยู่บ้านหรือว่ายังคิดอยู่เนี่ยออกมาเลยครับ
ไม่ต้องคิดแล้วครับ เพราะว่าเสียงของคุณเนี่ยจะมีค่าต่อการพัฒนาประเทศมากๆนะครับ
อยากจะให้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกัน วันนี้ถึงห้าโมงเย็นนะครับ
เขตไปตรวจเช็คให้ดีครับมาจะได้ไม่ต้องเสียเวลา